ส่วนฟ้าฝนค่ะคุณนัทพงศ์ปรากฏ ว่าเมื่อเช้านี้ที่ภูเก็ตนะคะ ฮะ
ชาวภูเก็ตเจอฝนตกหนักเป็นชั่วโมงค่ะ ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะน้ำเนี่ยระดับสูงถึงขั้นท่วมรถนะคะ
โอ้โห นี่เลยนะคะนี่คือภาพหน้าสนามกอล์ฟบลูแคนยอนค่ะคุณผู้
ขนาดนี้เลยเหรอ อ่าอยู่ที่ตำบลสาคูน้ำท่วมสูง
พนักงานสนามกอล์ฟรายหนึ่งเขาจอดรถเอาไว้ปรากฏรถเขาเนี่ยโอ้โห
น้ำท่วมเสียหายทั้งคันสภาพเป็นแบบนี้ค่ะ เกือบ หมดกัน คันนี้
เกือบจะมิดหลังคานะถ้าดูจากตรงนี้นะคะ
ลุยน้ำเข้าไปดูรถตัวเองแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เอาออกมาก็ไม่ได้ค่ะ
ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยนะคะ นี่คือภูเก็ตเมื่อเช้าที่ผ่านมาค่ะ
นะคะส่วนอีกจุดหนึ่งก็เป็นชั้นล่างในคอนโดมิเนียม
ย่านสนามบินนานาชาติภูเก็ตค่ะ คุณผู้ชมดูนี่คือชั้นล่างคอนโดมิเนียมค่ะ
น้ำไหลลงไปแบบนี้ค่ะ มอเตอร์ไซค์นะคะของผู้พักอาศัยในคอนโดถูกท่วมไปครึ่งคันนะคะฮะ
รถเสียหายไปหลายสิบคันนี่ก็ครึ่งคันเหมือนกันนะคะ
เจ้าของเอาออกมาไม่ได้นะคะบางคนตื่นมาตอนเช้า
ยังไม่ทันรู้เรื่องด้วยซ้ำนะคะว่าเกิดน้ำท่วมน้ำไหลมาแล้วตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่
จังหวะที่ทุกคนกำลังนอนหลับพักผ่อนค่ะนี่คือภูเก็ตเมื่อเช้านี้นะคะ
ภาพน่าเป็นห่วงจริงๆนะคะล่าสุดเนี่ยนายวรวิทย์ศรีสาคูคราม
ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกที่อำเภอถลางบอกว่าตอนนี้สภาพดีขึ้นแล้วค่ะ
น้ำเริ่มลดลงแล้วหลังจากที่ฝนหยุดตก
ก็ประสานเจ้าหน้าที่ให้มาสูบน้ำออกจากคอนโดมิเนียมโดยเร็วนะคะ
ส่วนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนายณรงค์วุ่นซิ้วก็ลงพื้นที่ตรวจสอบ
และให้การช่วยเหลือเบื้องต้นรถยนต์ที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
ได้รับความเสียหายไม่ต่ำกว่าสี่สิบคันโอ้ท่วมขนาดนี้นี่
นี่คือร่องรอยที่ทิ้งเอาไว้ท่วมสูงขนาดนี้เลยนะคะ
นี่น่าจะเป็นหนึ่งในสี่สิบคันที่ถูกน้ำท่วมเมื่อเช้านี้นะคะ
แล้วก็มอเตอร์ไซค์ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คันค่ะคุณผู้ชม
ส่วนท่ากาศยานภูเก็ตค่ะก็ได้แจ้งผู้โดยสาร
เมื่อเช้านี้เขาต้องออกประกาศเลยว่าให้เผื่อเวลาการเดินทางไปสนามบินด้วย
เพราะว่าฝนตกหนักแล้วหลายพื้นที่ที่เป็นเส้นทางไปเนี่ย
ก็น้ำท่วมขังนะคะก็เพื่อป้องกันการพลาดเที่ยวบิน
เผื่อเวลาในการเดินทางไปด้วยนะคะแล้วก็ได้แจ้งเบอร์ผู้โดยสารเอาไว้นะคะ
หก สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง แล้วเมื่อเช้านี้ที่มีภาพออกมาเป็นภาพน้ำท่วมนะคะ ครับ
เนี่ยค่ะเป็นพื้นที่สนามบินภูเก็ตล่าสุดนายมนชัยตโนดค่ะ
ผู้อำนวยการท่ากาศยานภูเก็ตได้ออกมาบอกนะคะ
บอกว่าที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะเป็นส่วนของลานจอดเครื่องบินส่วนตัว
น้ำท่วมตั้งแต่ช่วงตีสี่จนถึงเจ็ดโมงเช้าของวันนี้ซึ่งเป็นช่วงที่ฝนตกหนักนะคะ
ก็น้ำเยอะจริงปริมาณน้ำฝนเนี่ยมากถึงสองร้อยสี่สิบมิลลิเมตรค่ะ
ไหลท่วมตรงจุดนี้แล้วก็ท่วมขังพื้นที่อาคารบางส่วน
รวมถึงอาคารที่จอดรถสถานีดับเพลิงของการท่ากาศยานภูเก็ต
ด้วยน้ำสูงห้าเซนติเมตรนะคะประมาณนั้น
ก็ใช้เวลาในการระบายน้ำหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ควบคุมสถานการณ์ไว้ได้
ตอนนี้ก็เป็นปกติแล้วนะคะแต่ว่าภาวะน้ำท่วมเนี่ย
ก็ดีที่ไม่กระทบกับการบินนะคะเที่ยวบินต่างขึ้นลงได้ตามปกติ
เพียงแต่ว่าสนามบินอย่างที่บอกค่ะเขาก็ต้องรีบแจ้งผู้โดยสารบอกว่า
ให้เผื่อเวลาในการเดินทางป้องกันว่าจะได้ไม่พลาดเที่ยวบินนะคะ
นี่ภูเก็ตเมื่อเช้านี้ก็ รับมือกับน้ำท่วมอย่างหนักทีเดียวค่ะ โอ้โห ครับ